คุณผู้ชมคะจากสองหนุ่มฮอตหนุ่มคนนี้ก็ฮอตเหมือนกัน
สำหรับน้องตรีชัยนรงค์โอ้โหต้องบอกว่าเป็นนักร้องเงินล้าน
ขวัญใจแม่พี่ป้านะอาทุกคนเลยนะคะ
ต้องบอกว่าหลีกทางให้เลยค่ะสำหรับหนุ่มคนนี้
เพราะเพิ่งจะต้นปีหกหกได้ไม่กี่สัปดาห์โอ้โห
ตอนนี้คิวงานทั้งคอนเสิร์ตงานเพลงงานโชว์ตัว
จองคิวกันทุกวันคุณผู้ชมเจ็ดวันในหนึ่งสัปดาห์
รัวแบบเจ็ดวันเลยคุณผู้ชมไม่เชื่อคุณดูนะ
นี่คือตารางงานเดือนนี้ค่ะนี่เดี๋ยวให้ขึ้นให้ดู
ซึ่งทางหนุ่มตรีเนี่ยเขาบอกนะคะว่าเดือนมกราคม
เนี่ยพี่ผมมีว่างแค่สองวันเองโอ้โหสุดยอดมากนะคะงานชุกมาก
ส่วนอาการป่วยก่อนหน้านี้เจ้าตัวบอกว่าเกิดจากการที่เขาเนี่ยโหมงานหนัก
แล้วพักผ่อนน้อยแต่ว่าตอนนี้อาการทุกอย่างดีขึ้นแล้วนะคะ
พร้อมกับขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เป็นห่วงนะสัญญาว่าหลังจากนี้จะดูแลตัวเองให้ดี
เดี๋ยวไปฟังเสียงของหนุ่มตรีชัยนรงค์กันหน่อยค่ะ
มันน่าจะเกิดจากการโหมงานหนักใช่ครับโหมงานหนักแล้วก็พักผ่อนน้อย
ก็เลยทำให้ไข้ขึ้นพอกินยาก็ดีขึ้นครับตอนนี้ก็อาการก็ดีขึ้นแล้ว
ขอโทษที่ทำให้ทุกคนเป็นห่วงแล้วก็ขอบคุณสำหรับความห่วงใยจากทุกคนด้วยครับ
เอาความจริงเรื่องคิวงานต้องไปคุยกับผู้จัดการแต่สำหรับเดือนนี้ก็
มีว่างอยู่แค่สองวันมีว่างอยู่แค่สองวัน
งานแน่นงานชูงอะว่างอยู่สองวันก็เข้าใจแหละว่าทำไมป่วยไม่ค่อยได้นอนไง
ไม่ค่อยได้พัก นะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะบันเทิงไทยรัฐเป็นห่วงเป็นห่วงนะคะ